เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเดือนกันยายนครับ
ถูกรวบรวมและคัดเลือกโดยกองบรรณาธิการไทยรัฐทีวีนะครับ

ในเดือนกันยายนถือว่าเป็นเดือนที่ เก้า ของปีนะครับ
แต่เหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้น
ที่คุณผู้ชมกำลังจะได้รับชมต่อไปนี้
เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ก้าวของประเทศไทยนั้น

ที่ส่งผลถึงอนาคตของประเทศไทย

ตัดสินใจลงมติคว่ำร่างรัฐธรรมนูล

ฉบับอาจารย์บวรศักดิ์อุวันโน

ต้องยืดอายุออกไปอีก ยี่สิบ เดือนครับ

เมื่อ หนึ่งร้อยสามสิบห้า เสียงของสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ

เท่ากับว่ากระบวนการยกร่างรัฐธรรมนูญ
ที่ทำกันมายาวนานกว่า สิบเอ็ด เดือน

ส่งผลกระทบไปถึงรถแมพของคส

จะให้มีการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยโดยสมบูรณ์
ที่ทุกคนทุกพวกทุกฝ่ายพอใจ
ได้กฎหมายทันสมัยในทุกด้าน
รวมทั้งกฎระเบียบกติกาต่างได้รับการแก้ไข
เพื่อให้ได้คนดีสุจริตมีคุณธรรม
มาปกครองบ้านเมืองด้วยหลักธรรมาภิบาล
มีอันต้องขยายเวลาออกไปอีก ยี่สิบ เดือนเป็นอย่างน้อย
ปรากฏการณ์แม่น้ำห้าสายปฏิเสธเรื่องที่พวกเดียวกันร่างขึ้นมา
จึงถูกตีความไปได้ต่างนานา
บางกระแสมองว่าเป็นความจงใจให้รถแมพขยายออกไป
หลังจากคอสชไม่สามารถสร้างความปรองดอง
ให้เกิดขึ้นได้จริงตามที่เคยประกาศไว้
หากมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นตามรถแมพ

ก็มีโอกาสได้เสียงข้างมากกลับมาจัดตั้งรัฐบาล
เท่ากับการปฏิวัติรัฐประหารที่คอสชได้ทำมา

ใบสั่งให้คว่ำร่างรัฐธรรมนูญฉบับนายบวรศักดิ์
เด่นชัดในทิศทางเดียวกัน

เป็นเพราะอดีตประธานคณะกรรมธิการยกร่างรัฐธรรมนูล
ไม่รับฟังเสียงทักท้วงของแม่น้ำทั้งห้า
จนทำให้ร่างรัฐธรรมนูลผิดเพี้ยนจากเจตจำนงเดิม
มีหนำซ้ำยังส่งผลให้เกิดแรงต่อต้านของสังคมมากขึ้น
จากแนวคิดต้องการให้มีคณะกรรมการยุทธศาสตร์
เพื่อการปฏิรูปและการปรองดองแห่งชาติหรือคปป.

เป็นเสมือนคณะรัฐมนตรีซ้อนคณะรัฐมนตรีอีกทีหนึ่ง
โอกาสที่คนไทยจะได้สัมผัสประชาธิปไตยและได้ใช้สิทธิ์ใช้เสียงของตัวเอง
ในการเลือกตั้งช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จะเกิดขึ้นได้หรือไม่
จึงถูกโยกความหวังทั้งหมดมาที่ปรมาจารย์ด้านกฎหมาย
ที่ชื่อมีชัยฤชุพันธ์ที่จะรังสรรค์ร่างรัฐธรรมนูญออกมา
ให้เป็นที่ถูกอกถูกใจของคอสชและประชาชนทั่วประเทศ
ที่จะต้องออกเสียงลงประชามติในขั้นตอนสุดท้ายช่วงปลายปีหน้า
มติคว่ำร่างรัฐธรรมนูญจึงถูกเลือกให้เป็นบันทึกไทยบันทึกโลก
ประจำเดือนกันยายนนี้อย่างไร้เสียงคัดค้าน